ท่านผู้ชมครับ แวะมาดูการเมืองไทยกันหน่อยก็แล้วกัน ค่ะ
คืออย่างที่ทราบเนี่ยทางพักก้าวไกลเนี่ยนะฮะต้องฝ่าฟันพอสมควรทีเดียว
ในการที่จะเป็นรัฐบาลแล้วก็คุณพิธาเป็นนายกให้ได้

มีคนไปยื่นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการมีบุคคลภายนอกมาครอบงำพัก

ตั้งแต่ตอนไปเจอเจอกันที่ร้านอาหาร

นี่ล่าสุดเขามีงานงอกมาอีกแล้วนะ

กรกตเขาเพิ่งส่งหนังสือมาถึงพักก้าวไกล

ให้ชี้แจงหน่อยมีคนร้องมาว่า
พักก้าวไกลเนี่ยกระทำการอันอาจเป็นปฏิปัก
ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย

อย่างที่ทราบนะครับทุกผู้ชมครับก็คือ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะแล้วก็

ขาดคุณสมบัติในการสมัครลงเลือกตั้งสอสอไหม

ตามมามากมายแล้วครับ เป็นสองมุมสามมุมก็แล้วแต่ว่าเออผิดไม่ผิดอย่างไร
ถ้าผิดเนี่ยผิดมากน้อยขนาดไหนจะเป็นนายกได้ไหม
วันสองวันที่ผ่านมามีข่าวว่าคุณพิธาเนี่ยขายหุ้นไอทีวีทิ้งแล้ว
ที่คุณพิธาบอกมาตลอดว่าเป็นผู้จัดการมรดก ค่ะ
มันติดมาตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตใช่ไหม ใช่
นักข่าวก็พยายามถามคุณพิทาอยู่สองวันคุณพิทา ยังไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะครับ
ว่าตกลงแล้วเออขายไม่ขายแบบไหนอย่างไร
คุณเรืองไกรเองก็ไปยื่นเรื่องกับกรกตขอให้ตรวจสอบหน่อยว่าเอ๊ะตกลง
คุณพิธาขายหรือยังหุ้นไอทีวีเนี่ย แล้วถ้าไม่ผิดจะขายทำไม
นี่นะฮะวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ พาดหัวเลยในเฟซบุ๊ก
คุณพิธานะบอกผมพร้อมสู้กับความพยายามคืนชีพไอทีวี
เพื่อสกัดกั้นพวกเรา แล้วก็แจงเนื้อหาเอาไว้ยาวเหยียดพอสมควรนะฮะ
เรื่องการถือหุ้นไอทีวี โดยคุณพิธาเนี่ยบอกว่า ไอทีวีเนี่ย
ไม่ได้เผยแพร่ออกอากาศมาตั้งแต่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย
แต่ในช่วงเวลาปัจจุบันกลับมีความพยายามฟื้นคืนชีพไอทีวี
ให้กลายเป็นสื่อมวลชนเพื่อนำมาใช้เล่นงานผม
โดยยกข้อมูลแบบนำส่งงบการเงินของไอทีวีอย่างเช่น
ปีบัญชี สองห้าหกหนึ่งถึงสองห้าหกสอง ระบุประเภทธุรกิจว่า
กิจกรรมของบริษัทโฮดิ้ง ที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลัก
ปีบัญชี สองห้าหกสามถึงสองห้าหกสี่ ระบุประเภทธุรกิจว่าสื่อโทรทัศน์
โดยในส่วนสินค้าบริการระบุว่าปัจจุบันไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากติดคดีความ
โดยในส่วนสินค้าบริการระบุว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน
แต่ในงบการเงินไม่มีรายได้จากกิจการสื่อโทรทัศน์และสื่อโฆษณาตามที่ระบุประเภทธุรกิจไว้แต่อย่างใด
และงบการเงินปีบัญชีปี สองห้าหกห้า เพิ่งจะนำส่งในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้า
ก่อนวันเลือกตั้งเพียงสี่วัน วันเลือกตั้งคือสิบสี่พฤษภาคมใช่ไหม
เมื่อ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำไมมันมีการตั้งคำถามของผู้ถือหุ้นบางราย
แล้วเขาก็มีคนตอบว่ายังดำเนินการอยู่
ซึ่งคุณพิทาบอกว่านี่เป็นข้อพิรุษที่ทำให้ตัดสินใจต้องโอนหุ้นให้ทายาทคนอื่น
ซึ่งไม่ได้ทำเพื่อหนีความผิด มั่นใจข้อเท็จจริงในอดีต
แต่ข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ย
และขอยืนยันว่ามีความพร้อมในการชี้แจงต่อกกตอย่างเต็มที่ ไม่มีความเป็นห่วงหรือว่ากังวลอะไร
และจะไม่เสียสมาธิในการทำงานอย่างเด็ดขาด
คุณพิธาบอกทาง เฟซบุ๊ก นะฮะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเดินหน้าทำงาน
ไม่มีใครหรืออำนาจไหนมาสกัดกั้นฉันธานุมัติของพี่น้องประชาชน
ที่แสดงออกไปเมื่อการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม
ถึงกว่า สิบสี่ ล้านเสียงได้อีกแล้ว
ขอให้ทุกท่านสบายใจได้

ส่วนวันนี้เนี่ยเขามีการประชุมกันของคณะทำงานเปลี่ยนผ่าน
รัฐบาลของทางว่าที่รัฐบาลพรรคก้าวไกล

แต่เป็นการโอนให้ทายาทโอนให้ญาติ

แล้วไม่ใช่การปัดเรื่องหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีให้พ้นตัวด้วย
แต่เป็นการโอนเพื่อป้องกันอนาคต
ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลทางธุรกิจหรือเหตุผลทางการเมืองก็ตาม

จึงต้องป้องกันความเสี่ยงเอาไว้ก่อน
ให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จโดยเร็วที่สุด
ไม่ใช่ขายแต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว

ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับแล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพไอทีวีขึ้นมา
ผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขาย
โอนโอนไปวันที่เท่าไหร่คะคุณพิธา
ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาผมจำวันที่เป๊ะไม่ได้
โอนก่อนหรือหลังการเลือกตั้งนะครับ

ที่มีการหาเสียงใช่ไหมคะแล้ว
แล้วทายาทนี่คือพอจะเปิดเผยเพิ่มเติมไหมคะว่าเป็นใครอะไรยังไงในในตระกูลของของคุณ
อันนี้น่าจะเรื่องภายในครอบครัวเพราะว่าเป็นการโอนไปให้ทายาท
ไม่ใช่เป็นการขายอย่างที่ออกข่าวไปอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้อง
ขณะที่วันนี้นะฮะ คุณ เรืองไกร ลีกิจ วัฒนะนะครับไม่ใช่ ข่าว การ โอน
ท่านผู้ชมครับที่เป็นคนไปยื่นร้องเรื่องนี้เอาไว้
วันนี้ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมให้กรกตไปครั้งที่เจ็ดแล้วนะ

และครั้งนี้เนี่ยบอกขอให้ตรวจสอบการถือหุ้นสื่อของคุณพิธา
คุณเรืองไกรบอกว่าคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ
ที่บอกว่าสำนักงานประหลัดสำนักนายมนตรีหรือว่าสปน.
บอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานกับไอทีวีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สารปกครองกลางเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวชอบด้วยกฎหมาย
ดังนั้นเนี่ยจึงขอให้กรกตตรวจสอบหน่อยว่า
สัญญาเข้าร่วมงานยังมีผลอยู่หรือไม่
ส่วนกรณีที่นายพิธาโอนหุ้นสื่อไอทีวีไปแล้ว

มั่นใจว่า ในวันรับสมัครเลือกตั้งสอสอ
คุณพิธาวันนั้นยังถือหุ้นสื่ออย่างแน่นอน ทำไมต้องให้กกต.รับคำร้องผมแล้วก็ถามไป นะครับแล้วการที่ขายไปแล้วเนี่ยเจตนาคืออะไรก็อันนี้ผมคงไม่ก้าวล่วง
แต่ถ้าคิดว่าโอนแล้วจะทำให้กลับมาเป็น บัญชีนายกชอบเนี่ยผมว่าไม่ใช่ อ่านี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มีทนายอั๋นบุรีรัมย์นะฮะนายภัทรพงศ์สุภักษร และนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลหรือว่าลุงศักดิ์เสื้อแดงยังจำได้ไหม ที่ลุงศักดิ์ที่เคยมี ค่ะจำได้
กรณีกับพี่ศรีอะ วันนี้ไปกกตเหมือนกันนะครับไปยื่นร้องคัดค้านคำร้องของนายเรืองไกร และคำร้องของคนอื่นที่ขอให้กกตเนี่ยตรวจสอบเรื่องการถือหุ้นสื่อของ เออ
หัวหน้าพักเก้าไกลพิธาริมเจริญรัฐ
โดยหวังว่าให้กรกตเนี่ยตีตกคำร้องทั้งหมดไปเลย
ไม่ต้องส่งไปให้สารไหนวินิจฉัยตีความอีก
ให้เหตุผลว่าสัดส่วนหุ้น
ที่คุณพิทาถืออยู่สี่หมื่นสองพันหุ้นมันน้อยมาก
หวังว่ากรกตจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณา
โดยไม่มีเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มาร้องเนี่ย ทุกท่านคงทราบดีส่วนใหญ่หน้าเดิมๆ สามสี่ คนนะครับและเป็นหน้าเดิมๆที่มาจากขั้วการเมืองคนละฝ่ายกับคุณพิธากับพรรคก้าวไกลกับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับสังคมเขาตีหน้าตีตาว่าอย่างไรสังคมเขาตีหน้าตีตาว่าคนพวกนี้นะครับคือคนที่ไร้สาระ
ร้องในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ก่อให้เกิด
ผลประโยชน์กับมหาชนกับคนไทยแต่อย่างใดไม่มี
และประการสำคัญคนพวกนี้รู้ตัวดี
รู้ตัวดีว่าสังคมมองตัวเองอย่างไร
แต่มีเหตุจูงใจทางการเมือง มีเหตุจูงใจบางอย่าง
ที่ทำให้เขาพวกนั้นต้องมา
คือความคิดเห็นตอนนี้มันเป็น ถ้าเกิดเอาแบบหลัก
ก็สองมุมมองแน่นอนใช่ไหม หนึ่ง ก็คือมองว่า อื ม
คุณพิธาเนี่ยไม่ผิดไม่ได้ถือครองหุ้นสื่อ
อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ถือครองไปแล้ว
ต้องรอให้กรกตวินิจฉัยว่าเออมันมีความความผิด
หรือความสงสัยจริงหรือเปล่า จนจะต้องนำไปส่งสาร ค่ะ
นูลให้วินิจฉัยตีความไหมนี่นะฮะ

คณะกรรมธิการการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภา
ซึ่งมีนายเสรีสุวรรณภานนท์หนึ่งในสองร้อยห้าสิบสวเป็นประธานกรรมธิการชุดนี้
บอกกรรมธิการก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะ ค่ะ
เห็นว่ามีปัญหากรณีนี้ของหัวหน้าพักก้าวไกลอยู่เนี่ย
ดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลเนี่ย
ก็เลยมีข้อสรุปทำหนังสือแจ้งไปยังกรกต.
ให้เร่งรัดการตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธา
ก่อนที่จะถึงขั้นตอนที่วุฒิสภาลงมติโหวตเลือกนายกในรัฐสภา
เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ไม่ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
แล้วก็ยอมรับว่าที่ประชุมกรรมธิการเนี่ย
เห็นว่านายพิธาขาดคุณสมบัติ
เพราะไปถือครองหุ้นสื่อ
แล้วขาดตั้งแต่การเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้ว เพราะว่าข้อบังคับพรรคเนี่ยเขามีอยู่ว่ ค่ะ
ห้ามถือครองหุ้นสื่อใช่ไหมสมาชิกพักเขาอะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ขาดคุณสมบัติตั้งแต่การสมัครรับเลือกตั้ง ใช่ค่ะ

แล้วยังไปมีผลกับการรับรองผู้สมัครสอสอของพักก้าวไกลอีก
วุฒิสภาในส่วนของกรรมธิการชุดนี้
เขาเลยเสนอเรื่องไปยังกรกตว่า
กรกตต้องรีบดำเนินการนะ
ให้นำไปสู่การวินิจฉัยแล้วก็ชี้ถูกชี้ผิด
ว่าตกลงถูกหรือผิดขาดหรือไม่ขาด
ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดปล่อยค้างไว้แล้วไปโหวตเลือกนายกกันก่อนเนี่ยนะฮะ
ไปโหวตเลือกนายกกันก่อนวันนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาทันที เดี๋ยวยุ่ง
เพราะทางวุฒิสภาบอกว่ามันจะกักทันทีว่าเอ๊ะ
คุณสมบัติคุณพิทายังกักอยู่
เกิดโหวตเลือกให้เป็นนายกไปแล้วไปมีปัญหาตอนหลังเนี่ย
จะเป็นอะไรไหมอันนี้คือด่าเรื่องหุ้นสื่อนะ
ไม่นับเรื่องต้องไปหาเสียงเพิ่มนะเรื่อง
ถ้าเกิดว่าเขาประกาศสอสอห้าร้อยคนไม่ครบเนี่ยต้องหาเสียงเพิ่มอีกนะ
นี่กรกตยังรีบไม่พออีกเหรอคะ ทำไมฮะ